สวัสดีครับ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เกิดอุบัติเหตุสุดสะเทือนใจ
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสี่เดือนสร้อยเพชรบุญน้อยพลัดตกรูเสาเข็มในไซต์งานก่อสร้างโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพจนเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ใช้เวลาห้าวันกู้ร่างเด็กขึ้นมาได้
มาขายแรงงานในเมืองกรุงกลับต้องประสบชะตากรรมไม่คาดคิด
ไปวันเกิดเหตุสมภารได้ฝากลูกสาวไว้กับพี่สาวของเธอเพื่อไปจ่ายตลาด
นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นหน้าลูก
สร้อยเพชรหายตัวไปทุกคนประดมตามหา
กระทั่งได้ยินเสียงของหนูน้อยร้องไห้แว่วออกมาจากรูเล็กของเสาเข็ม
แทบไม่น่าเชื่อหนูน้อยพลัดตกลงไป
รูเสาเข็มกระดาษเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงยี่สิบเซนติเมตร
เสาขนาด สิบสอง เมตร สองต้นความลึก ยี่สิบสี่ เมตร เท่าตึก แปด ชั้น
นาทีนั้นไม่มีใครรู้ว่าเด็กตกลงไปลึกแค่ไหน
มีเพียงเสียงร้องดังแว่วขึ้นมา